ท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้ตอนที่ยังตามหาตัวเสียแป้งอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์

อยู่ได้กี่วันกี่วันอย่างนี้ต้องมีคนช่วยแน่
ไม่อย่างนั้นโอ้โหไม่รอดหรอก
แล้วมีคนนึงที่บอกว่าถ้าอยู่กับคนนี้อยู่ได้เป็นเดือนเลย

ตอนนั้นที่มีข่าวว่าเสียแป้งหนีขึ้นเขาบรรทัศน
หลังออกหนีออกจากโรงพยาบาลเนี่ยนะ

ที่ว่าไปอยู่บนขนำนั้นมีคนนั้นช่วยคนนี้ช่วย

หนึ่งในนั้นคือนกหรือพรานก
เขาบอกเชี่ยวชาญเรื่องป่าเขาบรรทัศน์มาก
แต่หายเงียบไปเลยนะพรานกแบบหาไม่เจอมาแบบโอ้โห

ทุกผู้ชมครับ วันนี้นายอำเภอปะเหลียนนะฮะ

พร้อมกับตำรวจสพบ้านหนองเอื้อน
เดินทางไปเจอพรานนกแล้วนะฮะ
พรานนกหรือว่านายพรดรจันเทพ
อายุสี่สิบสองปี นะฮะ

นั่งอยู่ตรงกลางนะฮะ

แม่ ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนพาเสียแป้งหนีอยู่บนเขา
แล้วพอมีคลิปของเสียแป้งปรากฏออกมาใช่ไหม
หนึ่งคลิปสองคลิปสามคลิปเนี่ย
เอ้าที่ว่าเคยหายตัวไปตั้งนานหาไม่เจออยู่ดี
มาอยู่บ้านได้ยังไง นายอำเภอปะเหลียนก็เลยสอบถามถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ
พระนกก็ดูท่าทางไม่ได้เคร่งเครียดอะไรนะ เขาก็มีทีท่าแบบผ่อนคลายอะไรดี
ไม่ได้ว่าโอ้โหตื่นตนกหรือว่ากังวลอะไรนะ หลังจากก่อนหน้านี้เคยมีรายงานข่าวบอกโอ้โหเครียดมาก
หลังมีชื่อในข่าว พระนกบอกว่าที่ปรากฏตัวออกมาเนี่ย ก็เพื่อรอให้กระแสเรื่องนี้มันซาลงก่อน
แล้วตัดสินใจเนี่ยแสดงตนเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจกับฝ่ายปกครองของอำเภอปะเหลียนในวันนี้
พรานกบอกว่ารู้จักกับเสียแป้งยอมรับส่วนตัวรู้จักกันแต่ไม่ได้สนิทกัน เคยเจอเสียแป้งในพื้นที่บ้านตระ
บนเขาบรรทัศน์เนี่ยฝั่งอำเภอประเหลียนจังหวัดตรังเนี่ยอยู่หลายครั้ง แต่หลังจากวันที่มีข่าวเรื่องเสียแป้ง
ปะทะกับตำรวจ เมื่อแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมา ตัวเขาเองเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะ
เขามาอยู่ที่ชุมชนบ้านตระนี่แหละแถวร้านค้าแถวชุมชนเคยเจอตำรวจก็หลายครั้ง
แต่ตำรวจเนี่ยไม่รู้เองว่าผมเนี่ยคือพรานนก เพราะฉะนั้นยืนยันได้ว่าผมไม่ได้พาเสียแป้งหนี แล้วไม่ได้หนีไปไหนด้วย ค่ะ
นี่เจ้าของฉายาพรานนกภูไพรผมก็อยู่แถวนี้นี่แหละ
ตำรวจก็เจอผมอยู่แต่ไม่รู้เองว่าผมเนี่ยคือพรานนก
ตามเจ้าเป๊ะกับเสียเป้งไม่ไม่ได้ตัวแล้วก็เขาลุกมาก็พุ่ม ป่าป่านี่ครับเป็นผู้นำทางเสียเป้ง
ถึงมีการอะไรผมเละครับ ก็ ปนันในกันครับ
แต่ตอนนั้นบางทีเจ้าหน้าที่เขาบางคนก็จำผมไม่ได้ครับ แต่ช่วงหลังเขาจะมีรูปแล้วแต่ว่า
ก็ ผมถือว่าผมไม่ได้ ป่าผ่านแปลงเออป่าเสียแปลงนี่ดีครับ
แต่ถ้าว่าเขายังติดใจอะไรก็ไอ้ผมยินดีไอ้ก็ทบทวนครับ

พระนกบอกว่าตัวเขาเนี่ยชอบเข้าป่าคนเดียวนะฮะ
แล้วเวลาเข้าไปเนี่ยไปนานด้วย
ไปสำรวจพื้นที่ไปหาของป่าไปดูสถานที่ใหม่
เผื่อจะพานักท่องเที่ยวเนี่ยไปสำรวจ เพราะเขาจะเป็นคนคอยนำทาง
ส่วนการไปค้างแรมบนเขาบรรทัศน์พรานนกบอกว่าถ้าเป็นคนไม่มีทักษะยากมาก
มันมีทั้งไข้ป่าทั้งสัตว์ป่าตอนนี้มีเรื่องของโรคฉี่หนูระบาดอีก
การหาของกินเนี่ยมันก็มีสัตว์ป่าแต่มันไม่สามารถก่อไฟได้หรอก
ฝนตกตลอดเวลาอากาศก็หนาวเย็นเพราะเขาบรรทัศน์เป็นป่าดิบชื้น
มืดเร็วด้วยสว่างแป๊บเดียวเพราะฉะนั้นถ้าไม่ชำนาญจริงอย่างพรานกอยู่ไม่ได้
ขณะเดียวกันแม่ของพรานกนะฮะคุณแม่อายุหกสิบห้าปีนะครับบอกว่ารู้สึกดีใจมาก
ที่ตอนนี้ลูกชายเนี่ยพ้นคำกล่าวหาแล้ว ว่าเป็นคนพาเสียแป้งหนี
เชื่อในตัวลูกชายมาตลอดเพราะปกติเขาเข้าป่าเนี่ยเขาเข้าเป็นเดือน
แบบติดต่อกันไม่ได้เลย บ้านตระเองก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
ส่วนตัวไม่รู้ว่าลูกชายเนี่ยรู้จักเสียแป้งเป็นการส่วนตัวมากน้อยขนาดไหน
แต่เท่าที่ฟังจากลูกลูกบอกรู้จักแค่ผิวเผิน
และณขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับลูกชาย
แต่ก่อนหน้านี้นะฮะช่วงที่กำลังตามหาตัวเสียแป้งกันอยู่ก่อนจะปรากฏคลิปแรกเนี่ย
พฤศจิกายนแซคนัทวิน ก็เคยไปสำรวจขนำของพรานนกในบ้านตระ
เจอข้าวของหลายอย่างนะฮะลักษณะเหมือนยังมีคนอยู่แต่ไม่เจอพรานก
ตำรวจก็หาไม่เจอ พอเสียแป้งมีคลิปปรากฏตัวมาว่าไม่ได้อยู่เขาบรรทัศน์แล้ว
เจอพรานนก ซึ่งวันนี้พรานนกเขาก็ได้เจอกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในพื้นที่ของเขา
แล้วก็บอกกับเราเมื่อสักครู่นี้ ผมไม่ได้หนีไปไหนนะ ผมก็อยู่ของผมแถวนี้นี่แหละค่ะ อืม
แถวหมู่บ้านแถวบนป่าเจ้าหน้าที่เจอผมทั้งหลายทีไม่รู้เองว่าผมคือพรานนก
สงสัยใส่หมวกแล้วมั้งก็เลยอาจจะจำไม่ได้หรือเปล่า
ไม่รู้หรอกผมก็ไม่รู้เพราะว่าบางทีเจ้าหน้าที่ก็ไปจากหน่วยอื่นก็เยอะใช่ไหมเวลาไปหา
เดินไปเดินมาก็อาจจะคิดว่าเออเป็นชาวโบ้งชาวบ้านอะไรพวกนี้นะฮะ